ตอนแรกพี่ป่วยเป็นถุงน้ำในรังไข่ข้างซ้ายนะคะ คุณหมอตรวจพบ มันก็แค่รบกวนเล็กน้อยเวลาเราออก
กำลังกายเวลาเราตื่นเช้าพลิกตัวผิดท่ามันจะเหมือนมีอะไรค้ำอยู่นิด
แต่มันไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาว่าเราเป็นเนื้อร้ายหรืออะไรคุณหมอได้ตรวจแล้วไม่มีเนื้อร้าย
หลังจากที่ผ่าตัดแล้วค่ะเกิดความผิดพลาดสองกรณีนะคะ
ก็คือในกรณีแรกเนี่ยคุณหมอแจ้งกับพี่ว่าการผ่าตัดเนี่ยค่อนข้างยากอันนี้พี่เข้าใจ
เพราะว่าน่าจะมีผังผืดมีอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่คุณหมอก็บอกว่าไปโดนลำไส้นิดนึงนะคะ
คนไข้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าคุณหมอได้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว
ข้อที่สองนี่ก็คือ คุณหมอไม่ได้แจ้งว่ามีสิ่งไหนที่แบบมันผิดพลาดอยู่ข้างใน
ก็คือเวลาพี่กลับบ้านไปแล้วสิบสี่วัน
เพิ่งทราบเพราะว่าอาการมันมันหนักขึ้นเรื่อย
เพราะว่าตัดท่อไตขาด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้เป็นการร้องเรียนของทางผู้ป่วยนะคะ
หลังจากที่เข้าไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ
ที่บอกชื่อโรงพยาบาลเพราะว่ามีการชี้แจงจากผู้มนวยการโรงพยาบาลนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะก็คือพอก็จะได้ยินชื่อบ่อยนะคะ
ก็คือพลตรีในแพทย์เหรียญทองแน่นหนา
ซึ่งทางรายการนัดเอาไว้ว่าจะให้ทางโรงพยาบาลได้ชี้แจงด้วยนะคะ
น่าจะเป็นช่วง ช่วงที่สามของรายการนะคะเพราะว่านัดคุณหมอไว้เวลานั้นนะคะ
และจริงก็มีการชี้แจงออกมาผ่านทางโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีเอกสารชี้แจงออกมาทีละข้อเลยค่ะ
เพราะว่าการร้องเรียนรอบนี้นะคะหลังจากที่เกิดความผิดพลาดในการรักษาขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ทางผู้ป่วยเองก็มีข้อเรียกร้อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิ์พยาบาลต่อเนื่อง
หลังจากนี้ต้องรักษาตัวไปอีกแค่ไหนนะคะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินทำอย่างไรใครเป็นคนรับผิดชอบนะคะ
หรือแม้กระทั่งเรียกร้องเป็นตัวเงินในแง่ของการเยียวยาสภาพจิตใจด้วยบางส่วน
หรือว่าแม้กระทั่งค่าการเสียโอกาสในการหาสตุ้งสตางค์ค่าใช้จ่าย

ทีนี้ในส่วนของการชี้แจงของคุณหมอเหรียญทองเนี่ย
ก็ชี้แจงตามเป็นข้อเช่นเดียวกันว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้ละทิ้ง
มีการดำเนินการแล้วก็ไล่เรียงมาทั้งหมดเลยตามข้อเรียกร้องคือคือดูได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็มีการพูดถึงได้ว่าบางข้อที่ไม่ให้เพราะอะไรอันนี้แจงละเอียด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้คุยกับทางคุณหมอด้วยนะคะในช่วงที่สามของรายการ
ส่วนในช่วงแรกค่ะที่เราจะพูดคุยกันก็คือว่าผู้ป่วยซึ่งเจอคือจะว่าเป็นปัญหาก็ไม่เชิงนะคะ
แต่ว่า ถ้าแบ่งตามอันไหนที่รู้ตัวแล้วรับการรักษาตอนแรกเลยมีหนึ่ง
ส่วนอีกอันหนึ่งเนี่ยมาพบเองแล้วค่อยไปแจ้งคุณหมอว่ามันมีสองด้วยนะนะคะ
มันก็เลยทำให้เหมือนกับมีสองเรื่องแต่ว่าที่ร้องเรียนเนี่ยไปร้องข้อสองเป็นส่วนใหญ่
เพราะว่าข้อแรกรับแจ้งตั้งแต่แรกว่าคุณหมอทราบตั้งแต่รักษาเสร็จแล้วก็บอกคนไข้
ก่อนที่คนไข้จะกลับบ้านนะคะแต่อันที่สองเนี่ยคนไข้กลับบ้านไปแล้ว
แล้วรู้สึกผิดปกติไปตรวจเสร็จแล้วค่อยกลับมาบอกคุณหมอแล้วก็ค่อยมาเริ่มว่ากันใหม่ค่ะ
ข้อที่ว่านี้นะคะคือคนไข้เข้าผ่าตัดถุงน้ำในรังไข่
ปัญหาแรกที่เจอคือ การรักษาเนี่ยนะคะไปตัดปีกมดลูกแล้วโดนลำไส้ใหญ่
อันนี้แจ้งคนไข้รู้ตัวแล้วก็บอกรักษาไว้ให้แล้ว
ส่วนข้อสองที่คุณหมอไม่ทราบแต่คนไข้ไปทราบเองเพราะว่าผิดปกติที่ตัวเองนะคะ
แต่รักษายาวนานค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้ว
วันนี้เรานั่งคุยกันกับเราในรายการสองคนก่อนนะคะ
ท่านแรกผู้ร้องเรียนนะคะคือคุณสรัญญาพรสัจจะวิเศษ
อีกหนึ่งท่านทนายที่รับเรื่องร้องเรียน
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ถ้าเป็นผู้หญิงอาจจะคุยกันสบายปากหน่อยนะ
ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าจริงตอนเวลาไปร้องเรียนนี่
ก็จะมีทนายผู้หญิงรับเรื่องให้ใช่ไหมคะ
แต่ก็งงกันอยู่ครับเพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ซีสคืออะไร
แล้วก็ไอ้ท่อไตคืออะไรมันไม่เคยรู้ไงว่ามันอยู่ข้างในด้วย
อย่างเราเป็นผู้หญิงเราก็จะไม่ได้รู้แบบละเอียดค่ะ
เพราะว่าก็ต้องเป็นคุณหมอแหละที่รู้

คุณสรรญาพรเอาตอนนี้อย่างเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ย
คุณสัญญาพรรู้สึกถึงความผิดปกติของระบบร่างกายตัวเอง
หรือมีอาการเจ็บอาการปวดจนถึงณตอนนี้ที่เราคุยกันไหมคะ?
อาการเจ็บปวดถ้าเกิดนั่งอยู่ในท่าที่ปกติไม่เป็นอะไรค่ะ
ถ้าเริ่มมีการเดินเร็วยกของ
สิ่งของที่มีน้ำหนักที่มากกว่าปกติ

ก็จะเริ่มมีอาการหน่วงๆ
แต่ว่าที่หนักที่สุดก็คือเวลาปัสสาวะทุกครั้ง
จะมีอาการปวดและชามันจะชาล้าวไปที่ขาด้านซ้าย
หน้าขาด้านซ้ายในส่วนที่ที่ชาค่ะ
มันชาไม่รู้ไม่มีความรู้สึก
ตอนนี้ขาซ้ายไม่มีความรู้สึกไปข้างหนึ่งค่ะ
โทษนะคะทั้งขาหรือว่าเฉพาะต้นขา

ต้นขาด้านบนนะคะทีนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นแบบนั้นตั้งแต่แรก
หรือว่ามันมาเป็นตอนที่เวลาผ่านมาแล้วเรื่อยคะ อ่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยคือการไปซ่อมการไปซ่อมท่อไตค่ะ
คุณหมอได้แจ้งว่าการซ่อมท่อไตเป็นการผ่าตัดใหญ่
ต้องเปิดหน้าท้องกว้างมากเพื่อจะต่อท่อไต
คือถ้าเกิดจะใช้เป็นหุ่นยนต์ในการผ่าตัดไม่สามารถทำเคสนี้ได้
อาจารย์ได้แจ้งนะคะอาจารย์จากทางโรงพยาบาลรามาแจ้ง
เนื่องจาก จุดที่ขาดและมันหดไปเนี่ยมันอยู่สูงกว่าปกติมาก
คุณหมอก็เลยจะต้องย้ายกระเพาะส่วนของกระเพาะปัสสาวะค่ะ
ขนาดก็จะต้องเล็กลงเพราะว่าผนังกระเพาะปัสสาวะ
เพื่อจะไปต่อกับท่อไต เพื่อจะเดรนปัสสาวะให้ลงมา
ด้านล่างได้ตามปกติ ซึ่งจริงๆมีหลายวิธี
อีกวิธีหนึ่งก็คือ ฝากท่อไตก็คือเอาเอาท่อไตด้านซ้ายไปใส่ด้านขวา
แล้วให้ปัสสาวะลงมาในทางเดียวกันในกระเพาะปัสสาวะ
ฟังยากใช่ไหม อ่าเนี่ยนะคืออันนี้ไม่เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชาย ครับ

คุณหมอจะอธิบายให้ก่อนก่อนที่จะผ่าตัดจะจะอธิบายให้ฟังก่อนอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งในเรื่องที่สองที่เกิดปัญหาจากการผ่าตัดที่ว่านี้เนี่ย
ไปไปซ่อมดิฉันต้องใช้คำว่าอะไรไปรักษาที่โรงพยาบาลรามาธิบดี

มงกุฎวัฒนะ แจ้งมาว่าไม่มีทีมแพทย์ค่ะ
ไม่มีทีมแพทย์ที่จะดำเนินการผ่าตัดได้
เดี๋ยวนะคะคือตอนที่ไปรามาธิบดีเนี่ย
ต้องต้องเรียกว่าไปเพื่อรักษาท่อไตข้างซ้าย

ไปเพื่อต่อท่อไตข้างซ้าย
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ทำให้แต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ ค่ะ
จะมีรู้สึกจะมีอาจารย์ฝ่าย ทางเดินปัสสาวะอยู่ท่านเดียวค่ะ ค่ะ
คือเรื่องนี้เราไม่คุยเทคนิคเยอะค่ะไม่คุยเทคนิคเยอะแต่แค่จะบอกคือ
แต่ที่ต้องเล่าเนี่ยคือจะให้เห็นว่ามันมีผลต่อชีวิตประจำวันแบบไหน

คือเข้าไปเนี่ยก็คืออาการของผู้หญิงเลยนะคะเข้าไปเพื่อที่จะตัดถุงน้ำในรังไข่
ก็คืออวัยวะของผู้หญิงนี่แหละนะคะ
ทีนี้ สาเหตุที่เข้าไปเสร็จแล้วมันเกิดความผิดพลาดอยู่สองอย่างนะคะ
ใช้คำว่าผิดพลาดเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในแผนจริงนะคะ
แต่ว่าอย่างแรกเนี่ยคุณหมอซึ่งทำการผ่าตัดให้เป็นคุณหมอผู้หญิง
คุณหมอที่ผ่าตัดให้ทราบตั้งแต่ตอนที่คุณหมอเองนะผ่า

พอเราฟื้นตัวปุ๊บคุณหมอลงมาเลยค่ะ
ลงมาแจ้งกับกับทางผู้ป่วยเลยแล้วก็ญาติก็อยู่เต็มห้องนะคะ
คุณหมอก็แจ้งกับครอบครัวทุกคนว่า ตัดโดนลำไส้ทุกคนก็รู้สึกไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่
ขนาดแค่แค่ตัดโดนลำไส้แล้วซ่อมแล้ว คุณหมอบอกซ่อมแล้ว
แต่ว่าจะมีปัญหา ช่วงแรกในการขับถ่าย
อย่างแน่นอนก็คือมีปัญหาจริงค่ะก็คือจะถ่ายยากมาก

คุณหมอแจ้งว่าโดนลำไส้ค่ะคิดว่าน่าจะเป็นลำไส้ใหญ่
เพราะว่าเวลาเราขับถ่ายก็จะอยู่ในส่วน
มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายซึ่งคุณหมอบอกไว้ตั้งแต่เบื้องต้นไหมคะ
ว่าการขับถ่ายของของเราจะเปลี่ยนไปยังไงคะ
คุณหมอบอกว่า ช่วงแรกก็จะขับถ่ายยาก
แต่เดี๋ยวก็จะดีขึ้นไปไปตามลำดับว่าเหมือนกับแผลในที่ที่ซ่อมไว้ค่ะ
หายดีแล้วก็จะเหมือนปกติ ก็จะขับถ่ายปกติ
คือจะบอกไว้แค่นี้ไม่ได้จะบอกลักษณะเช่น
อาจจะถ่ายบ่อยขึ้นหรือว่าถ่ายยากขึ้นไหม
จะไม่ได้บอกลักษณะปัญหาที่จะเกิดค่ะแต่จะมี
จะเป็นแต่ละกรณีมากกว่า
ทีนี้แล้วเมื่อคุณหมอแจ้งเสร็จแล้ว
คุณหมอทำการรักษาให้ไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ผ่าเราใช่ไหมค

เพราะคุณหมอรู้ตั้งแต่ตอนที่ผ่าเสร็จว่ามันพลาดไปโดน

คุณหมอประเมินไหมคะว่ากรณีที่ไปโดนลำไส้เนี่ย
จะกินระยะเวลาเท่าไหร่ร่างกายของ คุณจ รัญญาพรถึงจะกลับมาปกติ ได้ ได้ เอ่ยปาก ถามไหม คะว่าเอ๊ะมันจะเหมือนเดิมไหมคะ มัน จะใช้เวลา เยอะไหม ไม่ ได้ ประเมิน ไม่ได้ประเมินค่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ แจ้ง ค่ะ คือ ทุกคนก็อึ้งกัน หมดค่ะก็คือจริงๆแล้วก็ก็ก็มันก็มีความ
แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้คิดว่าจะถามคุณหมอ

เราฟังจนเราพอใจว่าคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นเป็นลำดับไปเรื่อยๆค่ะ
ก็จะได้ถ่ายถ่ายปกตินิดเดียวค่ะคุณหมอบอกนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาก
ซึ่งคุณหมอบอกสาเหตุไหมคะว่าทำไมถึงพลาดไปโดน
คุณหมอบอกค่ะว่าเรามีผังผืดเยอะ ผังผืดไปเกาะก็เลยเลาะเลาะแล้วก็คือไปโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผังผืดที่อวัยวะภายใน ค่ะคุณหมอก็มีถ่ายรูปนะคะมาให้ดูว่าเนี่ยที่โดนไปที่ซ่อมที่ดึงออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเอามาให้ครอบครัวดูอะไรอย่างนี้ค่ะมีอยู่ค่ะ
ซึ่งก็จริงแล้วเนี่ยคือสิ่งที่คุณหมอรู้ว่าคุณหมอไม่ได้ทอดทิ้งก็คือจัดการให้นะคะ
เมื่อพลาดแล้วจัดการให้แล้วก็ชี้แจงแจ้งให้ทราบไม่ไม่ได้ว่าแบบปิดบ้างไม่ใช่ แต่ทีนี้ที่มันมีปัญหาจนกระทั่งมาร้องที่ทนายรณรงค์คือเรื่องที่สอง ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเรื่องที่สองแต่อันนี้เราเราเราคุยตอนที่มีมีการประสานกันแล้วนะคะดิฉันเล่าย้อนให้ฟังเฉยๆนะคะ
คือแต่อันที่สองอันนี้เนี่ยก็คือการตัดท่อไตข้างซ้าย ห้าเซน คุณสัญญาพรเข้าเข้าใจที่คุณหมออธิบาย ซึ่งไม่ใช่คุณหมอที่นี่นะคะเป็นคุณหมอที่รามาใช่ไหมที่บอก
ไม่ค่ะคุณหมอที่ที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะตอนที่เราเข้าฉุกเฉินวันที่สิบสี่ค่ะ อ๋อเราไปมงกุฎวัฒนะก่อนเราไปที่เดิมก่อน
ไปที่เดิมก่อนค่ะ ไปที่เดิมแล้วก็เข้าฉุกเฉิน คุณหมอก็ฉีดยาแก้ปวดให้เพราะว่ามันมันมันไม่ไหวแล้วค่ะ บอกได้ตามตรงว่า คือเหมือนกับชีวิตมันจะไม่รอดอะค่ะมันปวดขนาดนั้นนะคะปวดจนทนไม่ได้อะ อ่าค่ะ
เราเข้าไปฉุกเฉินที่มงกุฎวัฒนะเนี่ยนะคะ หลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จไปแล้วกี่วัน สิบสี่ วันหลังผ่าตัดแล้วหลังจากได้กลับบ้านไปกี่วันคะ สิบสี่ วันค่ะ
กลับบ้านไปสี่วันอยู่ที่โรงพยาบาลสิบวันนะคะแล้วไปอยู่ที่บ้านอีกสี่วัน รวมแล้วสิบสี่วันที่ที่ที่น้ำปัสสาวะเดรนอยู่ในท้องเนี่ยค่ะ ซึ่งสิบวัน
คือหมายถึงว่าเขาออกมาแต่ไม่ได้ออกมานอกร่างกาย ค่ะเขาไม่ออกมานอกร่างกายเขาก็อยู่ข้างในอะค่ะ เป็นเป็นเหมือนก้อนน้ำสองก้อน อะ
คือเราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้คือเลยเห็นว่าคือขออภัยนะคะ ก็คือหน้าท้องบวม อัน นั้นคือน้ำที่อยู่ในร่างกายที่มาจากปัสสาวะที่ไม่ได้ออกมาหรอ ครับ ค่ะ อ่า
ค่ะกำลังจะถามว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลสิบวัน
มีอาการแบบนี้ให้รู้สึกไหมว่าเอ๊ะมันไม่ได้เกี่ยวเฉพาะลำไส้ใหญ่นะ
หรือมันไม่ได้เกี่ยวเฉพาะลำไส้เหมือนมันมีผลกับเรื่องขับถ่ายด้วย

เดาไม่ออกเลยนะคะว่าว่าจะเป็นท่อไตขาด
เพราะว่าที่คุณหมอบอกเนี่ยคืออาการที่คุณหมอมาเช็คทุกครั้งเนี่ย
คุณหมอจะบอกว่าน่าจะเป็นที่แบบเหมือนลำไส้ยังทำงานเคลื่อนตัวได้ไม่ดี
อาการมันมันใกล้เคียงกันจนเราไม่ได้สังเกตว่า
ปัสสาวะมันเดนอยู่ในท้องความรู้สึกมันไม่มีค่ะ
เพราะว่ามันค่อยซึมออกมาข้างในเราไม่ทราบอะไรได้เลย

แล้วก็เห็นข้างนอกที่เป็นลักษณะท้องมันขยายบวมมันเป็นเพราะอะไร

แล้วกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้เอกใจว่าเป็นอะไร

คิดว่าน่าจะนี่แหละเรื่องลำไส้นั่นแหละใช่ไหมคะ

กลับมาเข้าฉุกเฉินปุ๊บพบว่าอะไรบ้างคะ
ก็ก็พบว่าคือคุณหมอมาขอตรวจอัลตราซาวด์ก่อนค่ะ

ใช่ค่ะก็รีบมาก็มาตรวจให้
พอตรวจเห็นสีหน้าคุณหมอแล้วก็คือเรารู้แล้วว่าต้องอะไรผิดปกติสักอย่างแล้วล่ะ
ก็คือคุณหมอบอกว่ามันคืออะไรนะ
มันเหมือนมันเหมือนตัวอะไรจิ๊บเต็มในท้อง
มันเคลื่อนตัวได้มันมันขยับได้แบบนี้ค่ะ

ไม่ค่ะ คืออัลตราซาวเวลาอัลตราซาวเนี่ยเรานอนอยู่
คุณหมอท่านก็จะแบบให้ดูหน้าจอด้วยนะคะดูได้เลยค่ะ
คุณแม่ก็อยู่ด้วย คุณแม่จะอยู่ด้วยตลอด

แล้วคุณหมอก็ก็ยังไม่ทราบว่ามันคือก้อนอะไรก้อนอะไรสักอย่าง
คุณหมอก็ consult อาจารย์ระบบทางเดินปัสสาวะถึงได้มาขอตรวจ
ก็คือเจ็บรอบสองอีกก็คือต้องสวนสวนสีเข้าไป
ฉีดเข้าไปจนถึงท่อท่อไตอะค่ะว่าว่าระดับสีที่มันปล่อยมันห่างต่างห่างเยอะเท่าไหร่

ก็คือกลืนให้ไปกลืนน้ำสีสีอะค่ะ เพื่อจะดูว่าว่ามันจุดห่างมันห่างแค่ไหน
ซึ่งคุณหมอก็มาบอกว่ามันอยู่สูงมากตำแหน่งมันอยู่สูงมาก
ซึ่งทางนี้ไม่มีคณะทีมแพทย์ที่สามารถ ดำเนินการได้
คือตอนนั้นรู้แล้วว่าเป็นที่ท่อไตขาด รู้ยังคะ
ตอนที่เห็นยังค่ะคุณหมอจนคุณหมอสวนสวนฉีดสีเข้าท่อปัสสาวะ
อาจารย์ก็เลยบอกเลยค่ะ อาจารย์ก็บอกเลยค่ะ ก็ก็ต้องทำใจ อาจารย์บอกว่าเออมันมีความผิดพลาดกันได้ตรงนี้
แต่ว่าเราก็จะรับไม่ได้ในส่วนตรงนั้นเพราะปิดหน้าท้องเราโดยที่ว่าอาจารย์เองก็ยังไม่ทราบว่าข้อผิดพลาดตรงนั้นเกิดขึ้น
อันนี้หมายถึงอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาหรืออาจารย์ที่เป็นคนผ่า
อาจารย์คนที่ผ่าไม่ทราบเลยค่ะ
อาจารย์ที่ที่มาปรึกษาเนี่ยค่ะก็คือเป็นอาจารย์จากที่อื่นจากโรงพยาบาลอื่น แต่ซึ่งซึ่งอาจารย์เนี่ยมีความชำนาญการทางด้านทางเดินปัสสาวะของทางโรงพยาบาล
อาจารย์ก็มาสรุปให้ว่าฉีดสีไปแล้วมันอยู่ระยะห่างมาก ผมตอบคุณไม่ได้ว่าห่างเท่าไหร่
ทีนี้ที่ที่ตามข่าวพูดว่าห้าเซนเนี่ยแปลว่าคือมันหายไปช่วงหนึ่ง
หายไปค่ะ หายไปค่ะ
หายนี่ในกรณีนี้อาจจะหดก็ได้หรืออะไรก็ได้คือคุณหมอเขาอธิบายเป็นประมาณนั้นค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ได้แปลว่าตัดหัวตัดท้ายแล้วห่างกันห้าเซนไม่ใช่ใช่ไหมคะ
แต่ที่บอกว่าห้าเซนอาจจะเรียกว่าเป็นหดจากเดิมหรือใดๆก็ได้ใช่ไหมคะ ก็ได้
ซึ่งเราก็ไม่ทราบในเรื่องของของวงการของเรื่องของการแพทย์เราไม่ทราบจริง
ทีนี้พอพอห้าเซนที่ว่านี้เนี่ยตอนนั้นอาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาเนี่ยนะคะ
อาจารย์บอกว่ามันส่งผลกระทบกับชีวิตและร่างกายเรายังไงหลังจากนี้คะ
ก็คืออาจารย์ยังไม่พูดถึงผลกระทบ

หลังจากที่เจาะทำอะไรเสร็จยังรออีกวันสองวันนะคะ
กว่าจะตัดสินใจเจาะเอาเอาน้ำปัสสาวะออกจากด้านหลังได้
เพราะว่ามันจะต้องเจาะจากไต
ค่ะ

เพื่อสวนเข็มแหลมฉีดเข้าไป
เพื่อจะต่อท่อเขาเรียกสายอะไรสักอย่างหนึ่ง

ให้ ออกจากหลังเนี่ยค่ะออกจากไตเราเนี่ยค่ะ ระบาย

อันนั้นคือคือทางโรงพยาบาลรามาที่แก้ไขแล้ว

ก็คือระบายปัสสาวะออกโดยเจาะเจาะจากข้างนอกเข้าไปถึงไตโดยตรง แล้วเอาน้ำปัสสาวะออก ค่ะค่ะถึง
แต่ว่าอาจารย์ก็แจ้งว่า ห้าสิบห้าสิบ ในการเจาะเนื่องจากไตคุณยังบวมไม่มาก
ถ้าเจาะผ่านถ้าเจาะได้ก็คือไม่ต้องเจ็บตัวซ้ำอีกรอบนึง
ก็คือเหมือนไม่ต้องเจาะใหม่อะค่ะแต่อาจารย์เก่งมากค่ะอาจารย์เจาะรอบเดียว
แล้วก็เดนน้ำออกจาก ท่อไตได้
แล้วก็น้ำออกมาปริมาณเยอะกับกับน้ำถุงที่เราปัสสาวะธรรมดา

อันนั้นเรียกถือว่าเป็นการผ่าตัดไหมคะ

เข้าห้องผ่าตัดแต่ว่าเป็นการเจาะเจาะ

ทีนี้อันนี้คือขั้นตอนที่สุดที่มงกุฎวัฒนะ
สำหรับกรณีเรื่องของท่อไตขาด

อาจารย์เขียนลงไปในใบส่งตัวว่า

ศักยภาพไม่ไม่พอหรืออะไรประมาณนี้ ค่ะ อ่า

โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนาแจ้งว่า

คือคนไข้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
โดยการที่เดรนน้ำปัสสาวะออกจากท่อไต
แล้วก็ drain ออกจากท่อปัสสาวะธรรมดาสองถุงเนี่ยค่ะ สามารถใช้ชีวิตที่บ้านได้ตามปกติ เพราะว่าบางคนเป็นมะเร็งหรืออะไรเงี้ยอาจารย์จะอธิบายค่อนข้างจะจะทำให้เราสบายใจว่าเราสามารถอยู่กับสองถุงนี้ได้บางคนอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว

คือ ความหมายที่คุณสัญญาพรบอกคือ
แปลว่ากลับบ้าน พร้อมถุง
โดยที่มีสองถุงแล้วออกจากสองจุดเหรอคะ ค่ะ
จุดหนึ่งคือจากข้างหลังที่เจาะตรงถึงไต
นื่องจาก ปัสสาวะค่ะ
เหมือนสวนสวนฉี่ใช่ไหมใช่ค่ะใช่สวนฉี่ที่เรา

โรงพยาบาลอ้าวแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะคะแล้ว

อย่างที่ที่ท่อจากข้างหลังมันมันจะไปแบบไหนมันเป็นแผลเปิด

คุณหมอเขาจะหลอดหลอดหลอดหลอดยาคูอะค่ะ อ่า
ไซส์เล็กขนาดนั้นค่ะเสียบเข้าไป

อีกหนึ่งเส้นก็คือตรงทางตรงของเขาเลย
ต้องนอนตะแคงข้างเดียวห้ามไปนอนทาง
แล้วเวลาเปลี่ยนเวลาทำความสะอาดทำไงคะ
คุณหมอจะนัดทุกไปหาคุณหมอทุกสัปดาห์
ซึ่งอันนี้ เพื่อทำความสะอาด

ยังไม่ได้ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลอื่น

จนกว่าจะติดต่อทางโรงพยาบาลอื่นได้ว่าโรงพยาบาลไหนจะ
ซึ่งคร่าวคุณหมอประเมินไว้เบื้องต้นว่า
ว่าสองเดือนกว่า สองเดือนกว่า

ก็เท่ากับเหมือนเป็นผู้ป่วยแบบมีปัญหานี้

เราเราบอกค่ะเราบอกว่าเราไม่อยากรอเรา
เขาบอกว่าถ้าคุณสามารถติดต่ออะไรเองได้
ก็ทำได้เร็วกว่าทางโรงพยาบาลคุณทำได้เลย
อะไรอย่างนี้ค่ะก็บอกประมาณนี้

มันต้องเข้าคิวอะไรอย่างนี้ป่ะคะ อ๋ออาจจะใช่ต้องเข้าคิวค่ะ.
เพราะว่าถ้าเป็นทางโรงพยาบาลอ่า

มธรรมศาสตร์รังสิตก็ต้องรอดิวดิวว่า

อาจารย์จะให้คิวได้เมื่อไหร่ คือ

คือหนึ่งเพราะว่าทางคุณหมอประเมินว่า

ผู้ป่วยสามารถใช้วิธีนี้

อันนี้คือเล่าในขั้นตอนของมงกุฎวัฒนะนะคะ
คุณผู้ชมแต่เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
มันก็จะเริ่มมีเรื่องของการไปรักษาเองนะคะ
แล้วก็กลับมาลองไล่ดูจะได้สิทธิ์อะไรไหม

แล้วก็มีความรับผิดชอบจากทางโรงพยาบาลหรือเปล่า

ที่มันบวกเข้ามาด้วยกับขั้นตอนนะคะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะมาที่ทนายรณรงค์

ยังไงต้องได้คุยกับคุณหมอเหรียญทอง
เพราะว่าทางโรงพยาบาลก็มีการชี้แจงออกมา
ประเด็นต่างเหล่านี้ด้วยสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคือถ้าดูจากคำชี้แจงนะคะ

คือชี้แจงครบครบทุกข้อเรียกร้องเหมือนกันนะคะ

แต่ทีนี้เดี๋ยวค่อยคุยกันว่ามันจับคู่กันไม่ได้ตรงไหน
ข้อเรียกร้องกับสิ่งที่จะตอบสนอง

เมื่อสักครู่นี้เราคุยกันสุดที่ของมงกุฎวัฒนะ
แล้วก็ยังไม่ได้พูดถึงขั้นตอนที่ผู้ป่วย

กันทีนี้กลับมาลักษณะแบบนี้เนี่ย เบื้องต้นมันมันสามารถที่จะมันไปแนวไหนทนายเอกคือ โรงพยาบาลผิดพลาดหรือโรงพยาบาลละทิ้ง

คือมันไปทางไหนดูเขาก็ให้การรักษานะ
มันจะต้องดูอยู่ประเด็นนึงว่าความผิดพลาดที่มันท่อไตมันโดนตัดไปห้าเซน
มันเกิดจากความประมาทเลินเล่อหรือเป็นเหตุสุดวิสัย
ถ้าเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ต้องรับผิดชอบเลย
ถ้าเป็นความประมาทเลินเล่อก็ต้องรับผิดชอบซ่อมให้เขา
แต่ทีนี้เราก็ไม่มีความรู้ทางการแพทย์ก็ต้องให้หมอเนี่ยเขาอธิบายว่ามันเกิดจากอะไร
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยนะคะที่เป็นข่าวแล้วมีการเรียกร้องกันเนี่ย
คือประเด็นเฉพาะข้อผิดพลาดข้อสองถูกไหมคะ
คือเรื่องลำไส้ไม่ได้พูดถึงหรือ

เป็นประเด็นเพราะว่าเรายอมรับได้ตั้งแต่แรกว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันเป็นเหตุสุดวิสัย
แต่ในกรณีที่ปิดท้องไปแล้วโดยที่คุณหมอก็ไม่รู้เหตุตรงนั้น
ว่าว่าคุณหมอได้ตัดท่อไตขาด
คือถ้า สิบสี่ วันดิฉันไม่สามารถกลับมา รักษาได้
แต่เสียชีวิตที่บ้านเลยจะทราบไหมคะว่าเหตุผลมันเกิดจากอะไร

แล้วเด็กสองคนก็จะอยู่ยากลูกมีลูกสองคนเขาก็จะอยู่ลำบากมาก

ทนายเอกค่ะคืออย่างนี้เวลาเราเรียกร้องเนี่ยนะคะ
เท่ากับว่ากรณีเรื่องของลำไส้เนี่ย
ไม่ได้ถูกเอามารวมในการเรียกร้องเลยถูกไหมคะ
เขาไม่ได้ติดใจเรื่องลำไส้คือลำไส้มันนิดหน่อย
แต่ทีนี้เรียนถามเป็นความรู้นะไม่ได้ยุโยงใดนะคะถามเป็นความรู้
คือจริงเวลาพูดถึงเนี่ยต่อให้คุณหมอทราบคุณหมอแก้ไขและคุณหมอแจ้งเนี่ย
เวลาเรียกร้องเนี่ยเรื่องลำไส้ต้องเอามารวมด้วยไหมคะ
เพราะมันถือเป็นหนึ่งในข้อผิดพลาดที่เกิดจากการรักษาน่ะ
คือบางครั้งถ้าเกิดว่าทางตัวคนไข้เขาไม่ได้ติดใจก็คงอาจจะไม่เอามารวม
เพราะว่าประเด็นหลักที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปเนี่ยมันคือไอ้ท่อไต
เพราะมันทำให้น้ำปัสสาวะมันไหลอยู่ข้างใน
ซึ่งคุณสัญพรไม่ได้ติดใจเรื่องลำไส้อย่างที่บอกไปนะคะ
แต่ประเด็นเรื่องของไตที่ว่านี้เนี่ยพอกลับไปบ้านแล้ว
คือมันเท่ากับว่ามีท่อหนึ่งต่อตรงออกจากด้านหลังเรา
อีกท่อหนึ่งต่อจาก ช่องทางปัสสาวะของเรา
แล้วก็จะมีสองถุงกับสองท่อที่ว่านี้ติดตัว
แล้วอยู่บ้านยังไงคะหรือหมายถึงว่าออกไปข้างนอกอะออกไปยังไงคะ
ซื้อของไปกับลูกเนี้ยออกไป ไม่ค่ะไม่ไม่ได้ออกไปไหนเลย
ก็คือ ได้ได้แต่เฉพาะเดินเดินเพื่อเพื่อคุณหมอบอกว่าหลังจากผ่าตัด
ถ้าเราไม่เดินเลยผังผืดจะเกาะจะเกาะแล้วเราจะใช่ค่ะ
ก็หอบหน้าค่ะหอบแล้วก็หอบถุงแล้วก็เดินเดินออกกำลังกายหน้าบ้าน
เดินไปเดินกลับให้ได้สักร้อยเก้าแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ

นอนไม่หลับค่ะนอนไม่หลับน้ำหนักหายไปสิบห้ากิโล
จากคนที่แบบ ดูอ้วนนะคะน้ำหนักลดไปสิบห้ากิโล

มีผลต่อการขับถ่ายหนักไหมคะขออภัยนะคะ

ส่วนกรณีถ่ายเบาขับถ่ายเบาก็คือปัสสาวะเนี่ยก็คือจากกรณีไต

ก็ปกติก็ทำทานเอง

ช่วงแรกใช่ค่ะก็ทานอาหารอ่อนไปก่อน
เพราะว่าก็รักษาให้ลำไส้ปกติไปก่อนทานอาหารอ่อนไปก่อน
แต่ก็ยังไม่ถ่ายถ่ายยากมากจนคุณหมอต้องสั่งยาถ่ายให้ให้ให้ทานยาถ่าย

ตอนที่คุณหมอให้ให้กลับบ้านพร้อมท่อและถุงอย่างละคู่เนี่ยนะคะ
หน้าหน้าคู่หลังคู่เนี่ยตอนนั้นคุณหมอประเมิน
ข้างข้างหลังหนึ่งข้างหน้าหนึ่งก็เป็นคู่หนึ่งพอดีอะค่ะก็
ก็ใช้แบบประมาณใส่ย่างหรือใส่อะไรก็ได้ค่ะ
เรียนจับคู่สายกับถุงแล้วก็สายกับถุงหน้าหลังใช่ไหมคะ
ก็มีย่ามใบหนึ่งไปไหนก็พกย่าม
คุณหมอบอกไหมว่าเรา มันจะดีขึ้นภายในระยะเท่าไหร่
หรือขึ้นอยู่กับว่าเราได้หมอเฉพาะทางรักษาเมื่อไหร่คะ
เอาหมายถึงว่าถ้าเราดำเนินการผ่าตัดแล้วหรือว่าระยะที่รอคะ
คืออะไรก็ได้ค่ะคือเหมือนกับสิ่งที่เร็วที่สุดคือ
มันจะขึ้นอยู่กับหมอที่จะได้มาหรือ
หรือว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกสักระยะต่อให้รักษาแล้วหรือยังไงคะ
คุณหมอก็บอกแล้วค่ะว่าระยะที่รอระยะระยะที่รออยู่เนี่ยก็คือให้ใช้ชีวิตปกติ
เพราะว่าคนที่ป่วยที่ต้องมีถุงปัสสาวะสามารถไปทำงานได้ด้วยนะคะ
ไปทำงานได้ในออฟฟิศคุณหมออธิบายแบบนี้
คือให้เราให้เราให้เรารู้สึกดีกว่าคนเหล่านั้นด้วย
ว่าคนเหล่านั้นบางทีเขาต้องไปทำงานด้วยความจำเป็นว่าหยุดได้ไม่เท่าไหร่
แล้วต้องพกถุงปัสสาวะไปทำงานเขาก็ต้องไป
อย่างคุณก็ยังสบายกว่าในช่วงหนึ่งก็คือคุณยังพักผ่อนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย

เราไม่ได้ ค่ะ ใช่ ค่ะไม่ ไม่ได้เข้าเป็น เวลา ออฟฟิศใช่ไหม

ทีนี้ คุณสัญญพรไม่ได้รอคิวก็ตัดสินใจไปรามาธิบดี
ไม่ได้ค่ะรอไม่ได้เพราะว่าถ้าถ้าอยากให้ชีวิตมันกลับมาปกติเพื่อจะทำงาน
เด็กสองคนใช้เงินกำลังกำลังกินกำลังใช้
ดิฉันขออนุญาตละลาบละล้วงบอกเพื่อเป็นองค์ประกอบว่าทำไมถึงเรียกร้องนะคะ

เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วคนที่ดูแลคุณสัญญาพรคือคุณแม่คุณสัญญาพรก็คือคุณยายของเด็ก
แล้วก็ลูกเนี่ยอายุสิบขวบกว่าสองคนนะคะ
มันก็เลยเป็นประเด็นที่รู้สึกว่ามันก็คงอยู่เฉยไม่ได้

อันนี้คือประเด็นทีนี้ก็เลยตัดสินใจว่าไปรามาธิบดี
พอไปรามาธิบดีมงกุฎวัฒนะไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ
แจ้งเขาค่ะแจ้งค่ะแจ้งทุกอย่างเลยค่ะ
แจ้งเป็นสเต็ปเลยว่าไม่รอแล้วนะคะจะไปติดต่อทางโรงพยาบาลรามาเอง
คือก็ตอนไปโรงพยาบาลรามาถามว่าชีวิตมาลำบากตอนนั้นแหละค่ะ
ก็คือหอบถุงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นแท็กซี่
ก็กว่าจะขึ้นได้กว่าจะนั่งได้มันลำบากมันลำบากไปทุกอย่าง
คือเราไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบนั้นแล้วก็ไม่คิดว่าชีวิตจะมาเจอในสิ่งแบบนี้
ไม่คิดว่าจะประสบเหตุแล้วโชคร้ายแบบนี้
ใช้เวลารักษาอยู่ที่รามาธิบดีคือคุณหมอก็ผ่าตัดให้ คุณ
กว่าคุณหมอจะรับเคสนะคะก็ไปเริ่มไปหาคุณหมอตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดธันวาหกหนึ่ง
ที่ทางโรงพยาบาลถ่ายว่ามันห่างเท่าไหร่มันอะไรเกิดยังไงค่ะ
ก็เอาเพื่อเอาไปให้ทางโรงพยาบาลรามา แล้วโรงพยาบาลรามาก็ถึงนัดวันที่ ยี่สิบ
ก็วันที่ยี่สิบห้าก็ต้องไปอีกก็คือหนึ่งสองสามก็คือประมาณห้าครั้งคือต้องไปอย่างนี้ค่ะ

อ่าและที่ไล่เรียงมาคือตอนที่ไปเริ่มที่รามาธิบดี

ทีนี้ตอนผ่าที่รามาธิบดีเนี่ยคือตกลงยังไงนะคะ
เขาเขาไม่ได้ต่อท่อไต
แต่เขาโยกเขาโยกผนังกระเพาะปัสสาวะมายังไงเหรอคะ?
ก็คือคุณหมอแจ้งว่าเคสนี้มันอยู่สูงกว่าปกติ
เพราะการอยู่สูงเนี่ยถ้าจะเอาหุ่นยนต์ผ่า
โอกาสพลาด ก็ต้องมาเปิดหน้าท้องใหม่อีก
ในกรณีที่ทำไม่ได้นะคะ ก็มาเปิดหน้าท้องใหม่อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมมีแผลเป็นที่หน้าท้อง
เพื่อรักษาชีวิตดิฉันก็คิดว่า
ปลายแล้วมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสวยงามแล้ว
ก็ให้คุณหมอเปิดเถอะค่ะไม่เป็นไรให้ขอให้ชีวิตรอดอะค่ะ
ก็บอกคุณหมอว่าช่วยทำวิธีที่ดีที่สุด
คุณหมอก็ตัดสินใจก่อนก่อนผ่าตัดวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเข้าไปนอน
ก็ทางโรงพยาบาลรามาก็จะมีคุณหมอมาเยอะมากค่ะ
มาคุณหมอจิตเวทมาประเมินสภาพจิตใจก่อน
ไม่พร้อมที่จะผ่าตัดต้องต้องทานยาคลายเครียดต้องอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ไปตรวจหัวใจเอ็กโคขึ้นหัวใจว่า
เราเคยมีประวัติอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
แล้วก็คุณหมอตรวจตรวจเยอะมากค่ะตรวจจนกว่า
จนกว่าเราจะคุณหมอมั่นใจว่าสามารถผ่าตัดได้

จะทำการผ่าตัดให้แล้ววันพรุ่งนี้เช็คทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
โดยวิธีการคือ ค่ะนั่นแหละค่ะ
พอยคือชีวิตก็คือฟังคุณหมอพูดแล้วก็

แล้วก็คือเอาผ้าห่มปิดหน้าร้องไห้ร้องร้องแบบจนคุณหมอที่มาบอกเนี่ยค่ะ
บอกกับเพื่อนๆทีมแพทย์ด้วยกันว่าหยุดก่อนคนไข้รับไม่ได้
เพราะว่าคุณหมอบอกว่าหนึ่งคือ จะต่อท่อ ก็คือผ่าตัด
ถ้าทำได้ถ้ามีท่อยาวพอเอาด้านซ้ายไปป้ายด้านขวา

อันนี้คือกรณีถ้าจะใช้ท่อไต
คือโยกจากที่มันแบ่งเป็นสอง ให้มันมารวมกัน ถ้ามันยังเหลือให้ต่ออ่าถ้ามันยัง
ถ้ามันยังเอามาต่อได้ลากมาต่อได้
ก็คือก็ก็ก็ ข้อแรก ข้อที่สองก็คือ ข้อแรก ทำได้ข้อสอง

แล้วก็คือเอาผนังส่วนหนึ่งมาต่อกับท่อไตที่หายไป
แต่คุณหมอบอกว่าอันนั้นคือเหตุเฉพาะหน้าคือคุณหมอจะเลือกเอง

กับอันสุดท้าย ถ้าทำวิธีไหนไม่ได้คุณต้องพกถุงปัสสาวะตลอดชีวิต

ค่ะ เอ่อ แหมมันกำลังจะ
เอางี้คือเข้าใจมันจะมีมุมทางด้านการจัดแจงชีวิตอยู่
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็มีคุณยายอยู่ด้วยนะคะ

คือการรักษาที่รามาธิบดีก็ดำเนินไป

ทีนี้พอมันมาถึงจุดนี้เนี่ย
ที่มาร้องเรียนคือเรามีความรู้สึกอย่างไร

ถึงแบบเอาล่ะต้องยอมแบบร้องเรียนแล้วต้องยอมแบบเป็นคดีแล้วคะ
ค่ะก็คือในวันในวันที่ในวันที่เรียกร้องไปครั้งแรก
จากเอกสารเรียกร้องครั้งแรก รู้สึกว่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบห้า มีนา อ่า
ทางโรงพยาบาลนะคะได้เข้าไปคุยกับทางผู้บริหารโรงพยาบาลเลยนะคะ
ก็คือเข้าไปเข้าไปคุยเลยว่า โรงพยาบาลรับทราบกรณีของคุณเรียบร้อยแล้ว
แล้วผมก็ตามเรื่องของคุณโดยมาโดยตลอด

ว่าได้ไปทำการรักษาอะไรยังไงที่ไหนอะไรอย่างนี้

อันนี้หมายถึงตัวคุณหมอ ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะก็คือเข้าไปคุยแล้วก็
คุณหมอบอกว่าเราก็บอกข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม
เราก็ให้เอกสารที่เรายื่นไปนะคะว่าเราเราต้องการอะไรบ้าง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคิดว่าถ้าเสียชีวิตจากไต
เพราะว่าอาการอาการปวดปัสสาวะช่วงแรกที่ผ่ามานี่คือ

คือคือคุณ เข้าใจไหมคะคุณ
คือยืนอยู่เนี่ยถ้าปวดเนี่ยไม่สามารถกั้นก็
เพราะว่าเราไม่สามารถจะบังคับมันได้เหมือนปกติค่ะ
ก็คือคิดว่าน่าจะ
ถ้าสภาวะไตเสีย หรือเราจะต้องเสียชีวิต
เราจะต้องเรียกร้องค่าค่าเรียนค่าศึกษาการศึกษาบุตร
ก็คือเอาจำนวนปีที่ลูกเรียน
คูณกับค่าเทอมที่จะต้องมี

กับในส่วนหนึ่งในมหาลัยเราก็คำนวณก็คำนวณไป
มันก็อยู่ที่ประมาณสี่ล้าน
ก็แจ้งไปทางทางทางโรงพยาบาลทางคณะที่ที่เข้ามานั่งฟังนะคะ

แต่ในส่วนของตัวเราเองเนี่ยค่าเยียวยาในส่วน

ที่เราจะต้องอยู่กับสภาพแบบนี้

ว่าเราจะต้องอยู่กับอย่างนี้นานเท่าไหร่

จะมีหมอจากทางโรงพยาบาลออกมา
เซ็นรับรองไหมว่าปีหนึ่งคุณหายแน่นอน
ไม่มีหมอหมอจากทางโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเอง
ก็ไม่กล้าที่จะเขียนใบรับรองแพท
หรือยืนยันในปีเดียวสามารถหายได้

คุณหมอบอกว่าเคสที่ขาดน้อยกว่าคุณ

ขาดรายได้จากจากสิ่งที่เราเคยหาได้

ก็เลยอยากให้ชี้แจงให้คุณหมอทางโรงพยาบาลนะคะ
ทราบว่าถ้าครอบครัวคุณมีคนคนเดียวที่ต้องดูแล
ที่หาเงินหาทุกสิ่งทุกอย่างให้เด็กสองคน
ทั้งเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วถ้าขาดกำลังสำคัญคือเราไปเนี่ย

ก็เลยเรียกร้องไปตามตามความคิดของเราเอง

ค่ะคือเอกสารที่ส่งไปทางคุณหมอเหรียญทอง
ได้ตอบกลับมาเป็นข่าวทั้งหมดแล้วนะคะคุณผู้ชม

คือมันก็ฟังได้ทั้งสองฝั่งนะคะ
ว่ามันต้องกำหนดไว้ชัดเจนว่ามาจากการผิดพลาด
ที่เกิดขึ้นจริงมันถึงจะได้แบบนั้นแบบนี้เป็นเงื่อนไข

คุณหมอเหรียญทองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะค่ะ
คุณผู้ชมคะเราคุยกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะคะ

คุณรณรงค์คุณสรัญพรและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ค่ะ
คุณหมอเอาอย่างนี้ค่ะเรียนมาถึงข้อเรียกร้องเลยค่ะ
คือคุณหมอสามารถขมวดได้เองว่าตอนนี้มีความเข้าใจผิดไหม
หรือสองมีอะไรที่ตกลงกันได้และบางอย่างยังให้ไม่ได้เพราะอะไรคะ

ข้อเรียกร้องของคุณสรัญญพรมีทั้งหมดหกข้อนี่นะครับนะครับ
ทั้งผมได้ตอบเป็นรายลักษณอักษรเป็นหนังสือถึงคุณสริยพ
ลงทะเบียนตอบรับไปตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมแล้วนะครับ ค่ะ
เอาเป็นข้อข้อหนึ่งสองสามนี่ไม่ใช่ประเด็นนะครับ
ประเด็นก็คือนะครับอันที่หนึ่งนะครับ
คุณสราพรได้ในข้อร้องเขียนว่าทำให้ขาดงานอยู่สี่เดือนนะครับ
ซึ่งมีรายได้เนี่ยจากการทำงานเนี่ยนะครับมีธุรกิจทำงานเดือนละห้าหมื่นบาท
ซึ่งผมก็โอเคนะครับตกลงไม่ได้มีปัญหาอะไร
ตามหนังสือทั้งหมดที่ตามที่โพสต์ใน เฟซบุ๊ก
ก่อนที่จะเป็นเรื่องราวในกระแสสังคมตอนนี้นะครับ
ได้แจ้งไปตั้งแต่เดือนกรกฎาแล้วนะครับนะครับห้าหมื่นบาทนะครับ
เดือนก็คือสองแสนนะครับของผมก็ขอให้ส่งหลักฐานนะครับ
การมีรายได้ซึ่งหลักฐานที่เราเชื่อถือที่สุด
คือหลักฐานการ คำนวณภาษีเงินได้นะครับ ภงดเก้าสิบ ภงดเก้าสิบเอ็ดนะครับ
คุณสรัยพรมีรายได้เดือนละห้าหมื่นบาทต่อเดือนนะครับก่อน
ก่อนได้รับความผิดพลาดจากการผ่าตัดแล้วกรณีนี้ผมเรียนก่อนนะครับ
โรงพยาบาลเนี่ยไม่มาต่อต่อเรียกว่าต่อสู้มาเกี่ยงงอนว่าเราไม่ทำผิดอย่างนู้นอย่างนี้
เรารับผิดนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นผิดนะครับ
ว่าผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเป็นเหตุผมก็เรียกตอนนี้ก่อนนะครับ
กรณีนี้เนี่ยเมื่อกี้ตามที่ผมได้ฟัง ว่าว่าตอนหมอผ่าตัดแล้วเนี่ยตัดไปห้าเซนแล้วไม่บอกอะไรเนี่ย ค่ะ
ผมก็เรียนอย่างนี้ครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับคนละเรื่องนะครับ
ถ้าคุณหมอผ่าตัดท่อไตไปห้าเซนแล้วปล่อยคนไข้กลับบ้านเนี่ย
ขอโทษนะครับอันนี้เป็นผมไม่ใช่ว่าแต่คดีแพ่งเลยนะครับ
เอาคดีอาญาด้วยนะครับต้องเอาเอาติดคุกติดตารางกันไปเลยนะครับ
คือกรณีท่อไตเนี่ยนะครับถ้ามันมันเกิดการเป็นจริงไม่ทราบนะครับ
คุณหมอก็ไม่ทราบนะครับเพราะกรณีการผ่าตัดเข้าไปในช่องท้องคุณเอ่อ
ของคุณสรัญญาพรเนี่ยมีพังผืดมาก
การผ่าตัด ท่อรังไข่เนี่ยนะครับนะครับสิ่งที่อาการแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยๆนะครับ
เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นก็คือการผ่าตัดโดนท่อไตนะครับ
ทำให้ท่อไตบาดเจ็บนะครับแล้วน้ำปัสสาวะมันรั่วออกมานะครับ
ซึ่งเนี้ยเราไม่เราเราไม่ไม่เห็นนะครับ ถ้าคุณหมอเห็นตอนนั้นเราก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะครับ
บาทต่อเดือนนะขาดรายได้ที่จะสี่เดือนจะสิบเดือนจะสองปีสามปี
ผมไม่ได้เป็นปัญหาเลยปัญหาก็คือว่าขอให้นำหลักฐานการเสียภาษีเงินได้นะครับที่
ก่อนก่อนเจ็บป่วยเนี่ยก่อนการเสียหายครั้งนี้นะครับ
ผมก็จะได้ดำเนินการให้นะครับแต่คุณสริยพรก็ไม่ส่งให้ผม
นะครับอ่านะครับแล้วเรื่องการเสียชีวิตก่อนแปดปีผมก็ไม่มีปัญหา
นะครับ เพราะผมกล้ารับรับผิดชอบนะครับนะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณสิริธรต้องยินมีหนังสือยินยอม
ว่าถ้าเสียชีวิตจะต้องให้ต้องส่งศพชนสูตร
เพื่อหาสาเหตุการตายว่าจะตายจาก ท่อไตที่รับ ความผิดพลาด
จากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะหรือไม่
ถ้าใช่นะครับก็จะ จ่ายค่าศึกษาบุตรเนี่ยนะครับนะครับซึ่งก็ขอให้ส่งหลักฐาน
การศึกษาค่าใช้จ่ายบุตรอะไรต่างๆมานะครับก็ไม่ส่งให้เรานะครับนะครับสี่ล้านจะ
จะสี่ล้านหรือแปดล้านสิบล้านก็ก็ส่งมานะครับ ซึ่งเราก็จะคำนวณตาม
ให้นักเศรษฐศาสตร์คำนวณเลยนะครับก็ไม่ส่งมาให้ผมนะครับ
ที่เมื่อกี้ที่คุณธนพรบอกว่าผมติดตามตลอดเนี่ยผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ
เมื่อเมื่อผมทราบเนี่ยนะครับว่าคุณแสดงพรเนี่ยได้รับความเสียหายจากการรักษา
เราเราเราไม่ปฏิเสธความรับผิดนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนให้เจ้าหน้าที่ผม ค่ะ
เชิญคุณชัยพรมาพบผมนะครับ แล้วก็การที่ทำไมเราไม่มาการที่มามารักษา
นะครับแล้วน้ำในช่องท้องคุณหมอทางเดินปัสสาวะผมได้ทำสาย
น้ำปัสสาวะออกช่องท้อง อันนี้ถูกต้องนะครับ
เราจะปล่อยให้น้ำปัสสาวะค้างอยู่ในช่องท้องไม่ได้
ปัสสาวะของคนเราเนี่ยนะครับทุกคนคุณจอมขวัญที่อยู่เนี่ย
ร่างกายสร้างปัสสาวะตลอดนะครับเพราะน้ำปัสสาวะนี่เป็นของเสีย
ต้องขับออกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่น้ำท่อเดรนอันนี้ถูกต้อง
เมื่อใส่ท่อตัวเองแล้วภาวะฉุกเฉินเร่งด่วนวิกฤตนั้นได้พ้น
คือโรงพยาบาลเหนือขึ้นไปที่ต้องส่งต่อคือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ
แล้วเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะครับเราก็ติดต่อทางโรงพยาบาลภูมิพลโรงพยาบาลต่าง
แต่ปัญหาก็คืออยู่ที่ทางหน่วยที่เราจะส่งต่อไปต่อเนี่ย
ไม่ว่าจะธรรมศาสตร์หรือโรงพยาบาลภูมิพลหรือคณะแพทย์ต่างๆเนี่ยเขามีเคสที่เต็มนะครับ
เราไปไปไม่ได้ในระหว่างสองเดือนแล้วก็ต้องใส่ท่อแล้วก็ถุงปัสสาวะอย่างนี้แหละนะครับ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

บอกว่าไม่ว่าจะขออะไรมาเนี่ยมันต้องถูกพิสูจน์ไม่ว่าจะ
ค่าขาดรายได้หรือถ้าเกิดเหตุอะไรเนี่ยมันต้องระบุให้
กับจะรวมเรียกว่าอะไรก็ได้ที่เธออยากจะได้รับการเยียวยาแต่ว่าจะอยู่ในช่องอะไรก็ได้ค่ะจะเรื่องของค่า
รักษาพยาบาลชดเชยเยียวยาหรือเงินอนาคต
อันนี้เป็นไปได้ที่จะคุยกันอีกรอบไหมคะคุณหมอ
อย่างนี้ครับสิ่งที่คุณรายพรเรียกร้องเนี่ยนะครับ
ผมให้หมดเลยนะครับตามข้อเรียกร้องนะครับ
แล้วผมไม่ต่อรองนะครับนะครับ
แต่อย่างที่กรณีที่จะเสียชีวิตภายในแปดปีเนี่ยนะครับ
ถ้าออกมาเป็นหลักฐานการศึกษานี่นะครับ
เป็นสิบล้านผมก็จะให้สิบล้านไม่ไม่ให้ตามไม่ให้แปดล้านตามที่ขอนะครับ
เอาตามที่คุณสายพรต้องการนี่นะครับ

ที่เรียกร้องมาผมให้ตอนที่ผมตอบไปนี่คือ

ยกเว้นข้อเดียวนะครับยกเว้นข้อเดียว
คือค่าสภาพทางจิตใจห้าแสนเนี่ยมันมันเลื่อนลอยผมผมให้ไม่ได้
ก็อันนี้ขอให้ผมให้ทุกข้อหมดนะครับ
แล้วข้อเขายกเว้นข้อนี้ให้คุณสราพร
หาวิธีการที่พิสูจน์ยังไงให้เราชัดเจนเราก็จะให้
คุณหมอขาที่บอกว่าทางโรงพยาบาลให้หมดเลย
นี่หมายถึงเอกสารชุดเดิมที่ส่งตกลงกันเหรอคะ
ที่คุณสุดาพรเรียกร้องมานะครับที่คุณสุดาพรเรียกร้องมาทั้งหมดนะครับ แต่แต่ว่า
แต่ว่าต้องมีหลักฐานไปให้คุณหมอถูกไหมคะ
อย่างเช่นก็คือให้หมด
ถ้าได้หลักฐานทั้งหมดที่คุณหมอขอกลับไปอ่า
ไม่ได้เป็นปัญหานะครับคือถ้าจะให้ผมมาต่อรอง
การเจ็บป่วยความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่มาต่อรองกัน
ความผิดพลาดเป็นสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบครับ ค่ะ
แต่ว่ามีข้อเดียวเท่านั้นที่จริงแล้วก็ระบุในนี้เหมือนกัน
คือเรื่องของสภาพจิตใจเพราะว่า
ในนี้เขียนว่าคือเหมือนจะประเมินยังไงใช่ไหมคะ

ยังค่ะยังไม่มีทางโรง ผมไม่ได้นัดนะครับเพราะผมถือว่าผมตอบตาม

คุณเดินมาก็มามารับค่ารถค่ารักษาค่าอะไรส่งตัวต่อที่เรามาผมก็ตามจ่ายให้ตลอด
ค่ะคุณหมอค่ะเป็นไปได้ไหมคะถ้าจะมีการ
คือจริงเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องคุยผ่านสื่อนะคะคุณหมอที่ฉันเข้าใจ

ผมเรียนผมเรียนเลยนะคะว่าผมก็ไม่ได้ต้องการคุยผ่านสื่ออะไรเพียงแต่คุณธนพร
ต้องการให้ให้สื่อกดดันผมนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าไม่เป็นไรเมื่อเป็นอย่างนั้นผมก็ชี้แจงนะครับ
ผมขอเรียนต่อประชาชนนะครับ คือผมไม่เห็นด้วยกับการใช้สื่อลบสื่อสารมวลชนกดดันนะฮะ
ให้ผมอยู่ในสภาพจำจำนวนหรือจำยอมเพราะฉะนั้นในเมื่อผมทำตามข้อเรียกร้องของ
คุณแสดงว่าทุกข้อแล้วเนี่ยนะครับคุณแสดงว่าเอาหลักฐานมาให้ผมก็จบแค่นั้นเอง
เดี๋ยวฉันจะถามในรายการค่ะว่าทำไม ว่าทำไมไม่ส่งหลักฐานไป ผมก็ผมก็ไม่เอา
แต่ทีนี้ขออีกหนึ่งข้อค่ะคุณหมอค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าก็ได้แต่เธอต้องการเหมือนกับหลักประกันให้ลูกสองคนนะคะ
เป็นไปได้ไหมคะที่จะนัดคุยกันอีกครั้ง
ไม่ต้องนัดคุยหรอกครับเอาหลักฐานมาให้ผมก็ให้อยู่แล้วนะครับ
หลักฐานของลูกการศึกษาบุตรมีเรียนอย่างไรการเรียนเป็นยังไงนะครับ
แน่นอนนะครับ ผมรับผิดชอบนะครับ ภายใน แปด ปีนะครับ ต้องตายจาก ท่อไตอันนี้นะครับนะครับ
แล้วก็แน่นอนการศึกษาเนี่ยรับผิดชอบภายในแปดปีเนี่ยนะครับอันนี้ผมให้อยู่แล้วทั้งหมดนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
แต่เอาหลักฐานมาสิครับว่าค่าใช้จ่ายบุตรเป็นยังไงนะครับ
ผมจะจะบอกว่าผมสี่ล้านแล้วผมก็เชื่อสี่ล้าน

ผมขอหลักฐานท่านก็ไม่ให้ผม ค่ะคุณหมอ

คือเป็นไปได้ไหมคะที่อาจจะไม่ได้มีการนัดคุยกันสองฝ่าย
แต่ว่าอาจจะมีคนกลางที่เหมือนกับคุยผ่านให้นะคะซึ่งซึ่งไม่ใช่สื่ออะค่ะ

ก็ผมก็บอกอย่างนี้เอาหลักฐานค่าใช้จ่ายการศึกษาบุตรที่มีเนี่ยนะครับ
ส่งมาให้ผมไม่ไม่ต้องมาส่งเองก็ได้ผ่านคนกลางมาก็ได้ อืม
ผมก็คำนวณแล้วผมก็โอเคแล้วก็ ทำหนังสือคุณก็ยินยอมให้
ว่าถ้าเสียชีวิตก่อนแปดปีภายในแปดปีต้องให้ชันสูตรศพเท่านั้นแหละครับ
คุณหมอคะ ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะถามคุณชัญญาพรในประเด็นต่อไปแต่ว่าโดยโดยรวมแล้วก็คือไปในทิศทางที่ออกมาออกมาเป็นข่าวที่คุณหมอเขียนนะคะ เองแล้วก็ให้ตามนั้นครับ
ครับเป็นสิ่งที่คุณสดัญญาพรเรียกร้องทุกข้อเลยนะครับ
ก็ให้ตามนั้นเลยขอหลักฐานเท่านั้นเองผมก็
ผมก็ทำให้หลักฐานการศึกษาบุตรค่าใช้จ่ายบุตรเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะนะครับถ้ามันออกมามันมากกว่าสี่ล้าน
ผมก็ให้มากกว่าสี่ล้านแต่ต้องเสียชีวิตโดยชนสูตร
ทางนิติเวชว่าเสียชีวิตจากท่อไตที่โรงพยาบาลทำให้เขาเกิดความเสียหาย
เข้าใจค่ะยังไงขอบคุณคุณหมอสำหรับช่วงนี้
ก่อนขออภัยเวลาเหลือกระชับขอบพระคุณ

ค่ะสวัสดีค่ะคุณสนัญญาพรคือเอาอย่างนี้นะคะ
ถ้าเป็นไปลักษณะที่คุณหมอตอบเท่ากับว่าจะได้ทั้งหมดแต่
ก็จะเป็นตามข่าวก่อนหน้านี้คือขอหลักฐานทุกอย่าง
ที่จะยืนยันได้ว่าที่คิดออกมาเป็นจำนวนเท่านี้

ตัวเลขที่ได้แล้วเรียกร้องไปอย่างนี้คือคิดมาจากอะไร
คืออันนี้เรียนถามตามคุณหมอทำไมไม่ได้ส่งหลักฐานกลับไปคะ
ตอนแรกที่ที่คุณหมอตอบมาเนี่ยค่ะที่จะให้ส่งหลักฐานเนี่ย

ดิฉันไม่ได้เป็นผู้มีเงินได้ที่จะต้องเสียภาษี
ซึ่งคุณหมอเหรียญ คุณหมอเหรียญทองแจ้งมาว่าต้องเอาภาษีใบแจ้งภาษีเงินได้ อ่า
จากไหนคะ เนื่องจากดิฉัน เอ่อใช้ประกันเอ่อประกันสังคมมาตรา สามสิบเก้า
ซึ่งคุณหมอก็ทราบอยู่แล้วว่าดิฉันรักษากับทางโรงพยาบาล
ด้วยสิทธิ์ประกันสังคม ด้วยการประกันตนเอง
การประกันตนเองเท่ากับดิฉันไม่มีไม่ไม่ได้มีอาชีพ ที่เป็นรายได้ประจำ
รายได้ก็จะเป็นเงินเข้ามาในบัญชี
คุณหมอก็จะคือจะขอดูในส่วนของของบัญชีย้อนหลังเลยค่ะค่ะ
ในส่วนของตรงนั้นในส่วนหนึ่งก็กำลังคิดอยู่ว่า
โอเคจะให้คุณหมอดูแต่ก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาอีกว่า
ถ้าคุณมีเงินได้เท่านี้ทำไมคุณไม่เสียภาษีล่ะ
คือเอาอย่างนี้นะคะคือที่ฉันถามทางกฎหมาย
คืออันนี้มันจะเป็นประเด็นเรื่องกลายเป็นว่าภาระพิสูจน์

ครับแต่นี่ก็คือเป็นเรื่องของค่าเสียหายนะ
ก็คือก็ต้องบอกว่าเราเราเสียหายยังไงบ้างอาจจะ
เอาตามหลักกฎหมายหลักกฎหมายของการละเมิดนะครับ
ถ้าฟังว่าเป็นการประมาทเลินเล่อทำให้เขาเสียหาย
ก็ต้องเอาให้เขากลับสู่สภาพเดิมก่อนที่เขาจะเสียหาย
นั่นแปลว่าค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายในการรักษาร่างกาย
ค่าขาดประโยชน์จากการทำงาน
หรือถ้าเกิดว่าทำให้เงินที่เข้ามาเนี่ยไม่สามารถเอาไปเลี้ยงดูบุตรได้

อ้าวแล้วคุณจะเอาตัวเลขนี้อยู่ดีมาเรียกร้องได้ยังไงอะ
ถ้าไม่ได้เอามายืนยันว่าเคยได้เท่านี้นะ
แล้วมันหายไปเท่านี้นะมันต้องได้เท่านี้

เวลาเราฟ้องร้องกันในศาลสมมุตินะฮะฟ้องร้องกันในศาล
ค่าเสียหายเนี่ยคือใครจะอ้างมาเท่าไหร่ก็ได้

รายได้มาจากการขายอะไรบ้างแจงมาหนึ่งสอง
ถ้าแจงได้ก็ได้
คือมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นภาษีอย่างเดียวนะ

คุณหมอใช้คำว่าไม่รอหลักฐานใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

แต่ทีนี้มันจะต้องเป็นภาระพิสูจน์ในการทำเอกสาร

มันจะต้องเป็นภาระพิสูจน์ทางนี้หรือยังไง
ก็มันเป็นเรื่องค่าเสียหายว่าคนอื่นเขาไม่รู้ว่าตัวเองเสียหายเท่าไหร่
ตัวเองก็ต้องอธิบายแจ้งไปว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ขาดประโยชน์เท่าไหร่เท่าไหร่
แต่ทีนี้ตามข้อเรียกร้องทั้งหมดเนี่ยนะคะมันต้องถูกขมวดที่ว่า
คุณสัญญาพรเรียนไม่แน่ใจอาจจะไม่อยากแบบ ลุงรังอะไรอย่างนี้นะ

คือจะคุยแค่ขอก้อนเดียวเพื่อเอาไว้ให้ลูกสองคน
ใช่ค่ะแต่ที่มันจะเข้ารักษณะกรอบเดิมตรงที่ว่า
แล้วเอาอะไรมาคิดเป็นตัวเลขก้อนเดียวที่ว่านี้

คือเคสนี้ต้องเสียชีวิตกับเงินในส่วนที่ขาดรายได้ตอนนี้ค่ะ
สมมุติถ้าขาดรายได้ ตามที่คุณหมอบอกนะคะ
พิสูจน์ได้ในข้อสุดท้ายนะคะ ก็คูณจำนวนกี่เดือนไปสิ
เพราะตอนนี้แปดเดือนจากแปดเดือนเนี่ยนะคะ
แต่คุณหมอลงในใบรับรองแพทย์มาว่าสามปี
ก็เอายอดเงินอันนี้ค่ะคูณสามปีอย่างนั้นหรือเปล่าคะ

ถึงได้บอกว่าจะจะกี่ปีก็ได้
เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นภาระที่ตัวเอกสารยืนยัน
คือตอนแรกเข้าใจว่าตอนที่ทางนี้เขียนไป

เขียนเองค่ะว่าว่ามันกำลังเกิดกับเรานะ

สมมุติว่าปีหนึ่งเดือนหนึ่งเนี่ยมีรายได้

ปีผมเรียกไปตามนี้เลยเพราะทำงานไม่ได้
แล้วก็ค่าเดินทางไปรักษาเพราะว่ามันก็

เอาอย่างนี้นะคะคือเหมือนแบบเป็นแม่
เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อยู่เมื่อไหร่ไปขอขออภัยนะคะ
ก็เขียนไปว่าห่วงอะไรบ้างใช่ไหมคะคือแต่จริงแล้วหลังจากนี้เนี่ย
ถ้าได้คุยกันก็อาจจะไม่ไม่ต้องแบบยิบขนาด

ขอให้เข้าใจกันแล้วกันใช่ไหมคะ

ก็ในจุดที่ยอมรับได้กันทั้งสองฝ่ายด้วย
ทำไมถึงได้มาออกสื่อก็เพราะว่าอยากให้ เป็น เป็นกลางที่สุดค่ะ
ได้รับความยุติธรรมที่สุด ของทั้งสองฝ่ายด้วย
อ่าซึ่งหลังจากนี้เอาไงคะขอสั้นเลยทนายรณรงค

เอาทำเอกสารไปส่งก่อนเพราะว่าผอบอกเขารับผิดชอบ
เพราะงั้นเดี๋ยวทำเอกสารใหม่ส่งไปใหม่เดี๋ยวดูว่าไง

เวลามันเกิดกรณีแบบนี้มันต้องละเอียดหลายด้านนะคะหลายมิติ
แต่ทีนี้ในส่วนที่คุณสัญพรมาออกรายการ
ก็คือมีความเป็นห่วงมากว่ามันจะเดินไปทางไหนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตามข่าวกันต่อยังไงขอบคุณมากที่อย่างน้อย
เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ขอบคุณคุณหมอด้วยที่ก็ยังได้ชี้แจงในรายการเดียวกันนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ